คลุมเคลือในหลายเว็บหลายเพจนะคะ

ก็มีคนเมาส์มอยนะคะว่าแฟนใหม่ของคุณอ้ำพัชราภาโผล่ตัวมาแล้วนะคะ

หลังจากที่แบบหลายคนลุ้นเนี่ยค่ะคนที่วงกลมนี้เขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ

ติดคอจริงเลยมาติดคอตอนนี้นะคะ
ก็คือคนที่มาพูดตรงคือมาจีบคุณอ้ำนานแล้ว

ตำรวจเก๋ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของทายาทเป็นทายาท
เป็นทายาทนะคะเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยนี่แหละค่ะ
จริงเขารู้จักกันมานานนะคุณผู้ชมแล้วก็จีบกันมานาน
เพจก็บอกว่าใช่หรือเปล่าชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่ว
เพจอื่นเนี่ยเขายังไม่ยังไม่แน่ใจแต่เราเนี่ย
คอนเฟิร์มไปเลยค่ะว่าแล้วไปรู้ได้ไงพี่แจ๊ค
คือดิฉันก็มีแหล่งข่าววงในนะคะจริงๆรู้กันมาตั้งนานแล้วสักพักนึงแล้วนะ
แต่รู้ว่าเขาจีบกันแต่ก็คือไม่ชัวร์นะคะ
พอมาชัวร์ตอนท้ายที่สุดนี่แหละค่ะโค้งสุดท้ายก็คือคนนี้แหละค่ะ
คือเอาจริงน้องขอกระซิบก่อนนิดนึง
คือหน้าเขาคุ้นมากคุณผู้ชมเอาจริง

แต่อยากรู้ว่าเหมือนเขาเคยมีข่าวกับจีบใครในวงการบ้าง
ดิฉันมีเรื่องมาเฉลยค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วคุณไฮโซจิมมี่คนนี้นะคะ
ก็เคยมีข่าวกับน้องปันมาก่อน

ตอสซีระนะคะไม่ใช่ตอสพี่ลมพักดีนะคะ

อันนี้คือถ้าเราพูดว่าเขาสลับแลกแฟนกันได้ไหม?

ใช่แต่ว่ามันอาจเรื่องความรักมันสลับคั่วกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคนนี้แหละค่ะเคยมีข่าวกับน้องพีคมาก่อน
แล้วก็เคยไปดูหนังที่เมียปาราซี่จับภาพนี่แหละค่ะ

คือเขาอยู่ในแก๊งกวนที่เป็นแบบว่าเหมือนเด็กนอกกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะก็คือมาเอาพูดตรงมาจีบพี่อ้ำ
แล้วรู้สึกว่าก็คือแบบเอาใจพี่อ้ำทุกอย่าง
อย่างที่เขาบอกในบางที่บางเพจเนี่ยบอกว่า
ขนาดทุลงทุเรียนโอ้โหที่ไหนพี่อ้ำอยากกินไปซื้อไหม

จากที่ประสบการณ์การเป็นนักข่าวบันเทิง
ยี่สิบ กว่าปีแล้วคุณผู้ชม ไม่ถึง
ถามเลยว่าในกรณีนี้
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่พี่อ้ำจะเปิดหัวใจ

เพราะว่าเรื่องความห่างของอายุเนี่ยมันมันมากพอสมควรนะคะ เพราะว่าคุณจิมมี่เนี่ยอายุ
ไม่มากเท่าไหร่แต่คุณอ้ำพัชราภาก็ถึงมากแต่เธอก็ยังสวย อ้าวอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะคะ โอ้โอ้นะคะเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันแล้วหลาย พี่อ้ำแตะหลักสี่แล้วเนาะ แต่ก็ยังสวยไงยังสวย
คนที่สงสัยนะคะว่าคนนี้ใช่หรือเปล่าดิฉัน confirm ไปแล้วว่าคนนี้แหละมาจีบคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาใต้นะมันแหละแหละคนนี้
เออแมนแล้วล่ะค่ะเจ้าจังสี่ละค่ะ